มีอดีตพระลูกวัดกับอดีตลูกศิษย์

แล้วก็บังคับให้มีเพศสัมพันธ์กันด้วย

ไปถามเจ้าอาวาสมันจริงหรือไม่จริงยังไงท่าน
มาดูเหตุการณ์กันหน่อยไม่สบายใจเลย
ทำไมเจ้าอาวาสถึงทำกับพระกับญาติโยมแบบนี้

ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิ

พร้อมด้วยนายคมสรรยศวิจิตภัยศาลเป็นนายกอบตแล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน
เดินทางกันไปมีผู้เท่าผู้แก่เด็กผู้ใหญ่ก็ไป
ไปที่วัดเนี่ยฮะไปถามเจ้าอาวาส
มีอดีตพระลูกวัดกับอดีตลูกศิษย์ออกมาเปิดโปรงพฤติกรรมของเจ้าอาวาสรูปนี้
บอกว่าท่านชอบบังคับให้คนอื่นเนี่ยผู้ชายเนี่ยอมอวัยวะเพศให้
แล้วก็บังคับให้พระลูกวัดกับลูกศิษย์เนี่ยมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ทางทวารหนักเนี่ยนะพระว่ายังไง
มีพระครูสุนันทวรคุณเจ้าคณะตำบลหนองเหล็กเดินทางไปร่วมรับฟังด้วย
แต่ปรากฏว่าเจ้าอาวาสวัดมาอยู่ที่วัด
ไม่อยู่ที่วัดนะฮะไม่ใช่ในภาพนี้นะฮะ
ทางด้านของพระครูสุนันทวรคุณบอกว่าต่อจากนี้ไปต้องมีการสืบสวนนะ
ว่ามีพยานหลักฐานอะไรบ้าง
พระที่พูดคนที่พูดอยู่ไหน
ซึ่งทางเจ้าอาวาสเองก็ไม่อยู่นะฮะก็ไม่สามารถจะสอบถามอะไรได้
แต่ถ้าหากกระทำจริงตามที่ถูกกล่าวหาก็ถือว่ามีความผิดถึงขั้นปราชิกนะฮะ
โดยคณะสงฆ์จะตั้งกรรมการสอบข้อที่จริงต่อไปถ้าผิดก็ต้องจับศึกกันไป
ทางด้านของนายแพงอายุห้าสิบสองปีอดีตพระลูกวัดหนึ่งในผู้ที่ออกไปเปิดโปรงพฤติกรรมของเจ้าอาวาสรูปนี้ก็บอกว่า
เมื่อปีก่อนเนี่ยตัวเขาเคยบวชบวชรับใช้เจ้าอาวาส
แต่ถูกท่านเจ้าวาดเรียกเข้าไปในห้องแล้วคอยรับใช้ นะฮะ
ก็เรียกว่าเป็นพระอุปถากนะฮะต่อมาเจ้าอาวาสบอกว่า ท่านเอ้ย ช่วยพระอาจารย์หน่อยสิ
ช่วยสำเร็จความไคร้ให้ด้วยปากครับแล้วขอร่วมเพศด้วยนะฮะ
ก็ทำมาต่อเนื่องจนกระทั่งทนไม่ไหวแต่ก็ยอมทำไปนะครับ
ก็เลยไปถามพระที่วัดว่าอุปถาคพระอาจารย์เป็นแบบไหนเหรอ
ใช่อย่างที่ถูกกระทำหรือเปล่า

อุปถาคก็คือเอาพัฒนาหารไปให้พระอาจารย์ดูแลซักสบงจีวรเท่านั้น
ไม่ต้องไปทำอะไรแบบอย่างที่ท่านว่าไม่ต้องมีเพศสัมพันธ์กัน

เข้าใจเพิ่งบวชก็ได้ภาษาเดียวครับ โดน ผมก็เลยว่าเออ อดทนไปก่อน
ผมเลยมาปรึกษาพระที่วัด ว่าเอออุปถากพระอาจารย์เป็นยังไงครับ

ดูดผมว่าพอดีพระในวัดบอกว่าไม่ใช่
ก่อนผมบวชเขาเรียกว่าหลวงพ่อ
ว่าไม่ใช่งานแบบนั้นไม่ใช่
อุปสรรคคือเอาพระทหารไปถวายพระอาจารย์

พูดความจริงครับ ถ้าผมพูดเท็จให้ผมตายต่อพระพุทธเจ้าเลยครับ ให้ถวายลง อืม
พวกผมเลยครับสามวันเจ็ดวันครับ มันเกิดที่ไหนแล้วเราถูก
คนหนึ่งมีชื่อในสอนครับเป็นอดีตลูกศิษย์ที่เคยไปรับใช้เจ้าอาวาสเป็นสิบปี

ก็บอกว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ยมักจะเข้าไปกอดเอวให้ปาก

ทำแบบนี้มานานจนทนไม่ได้หนีออกมาจากวัดไปอยู่กับน้อง
หลังจากนั้นสภาพร่างกายก็ซุดโทรมสู้ผอมไปแต่ไม่กล้าไปหาหมอ
เวลาถูกกระทำเจ้าอาวาสก็จะให้เงินหนึ่งร้อยบาทเพียงเท่านั้น
ขณะที่นายคมสรรซึ่งเป็นนายกอบตก็บอกว่า
หากผลสอบมาเป็นความจริงก็จะให้จับศึกทันที
ส่วนเงินวัดอยากให้คณะกรรมการตรวจสอบด้วยว่ายังอยู่หรือเปล่า
อย่างไรก็ตามยังไม่มีชาวบ้านไปเจอเจ้าอาวาสเลยนะ
คาดว่าน่าจะหนีออกไปแล้วก็เป็นไปได้